นาฬิกาสามสิบห้านาทีตื่นเช้ามากับรอยยิ้มของทุกท่านนะครับ
ในการที่รับทราบข่าวดีเรื่องของการค้นหาทั้งสิบสามชีวิตจนเจอแล้ว
แล้วก็ได้รับรู้ว่าพวกเขาปลอดภัยนะครับ
ใช่เมื่อสักครู่ก็ฟังผู้ว่าแถลงไปแล้วนะคะ
หลายคนส่งคอมเมนต์มาบอกว่าโอ้โหฟังผู้ว่าไปก็ร้องไห้ไป
ทุกท่านก็ยกย่องและขอบคุณทุกหน่วยงานจริงนะครับ
และหน่วยงานหนึ่งที่ทำงานอยู่ภายในถ้ำอย่างเข้มข้น
หรือว่านทตนะครับเป็นหน่วยที่เขาบอกว่า
ฝึกหนักที่สุดในบรรดาหน่วยรบพิเศษของประเทศไทย
คุณเฮลวีคสัปดาห์นรก
ชั่วโมง ห้า วันฝึกต่อเนื่องติดต่อกัน
แล้วก็เป็นหน่วยซิลที่มาทำงานในภารกิจนี้ในถ้ำหลวง

ก็ทำงานร่วมกับนักประดาน้ำจากต่างชาติด้วย
ใช่ค่ะมีมาจากหลายประเทศเลยนะคะ
ก็มีการเปิดประวัติสองนักดำน้ำชาวอังกฤษ
ที่ไปเจอทั้ง สิบสาม ชีวิตก่อนเป็นกลุ่มแรกเลยนะคะ
ก็บอกว่าโอ้โหเขาไม่ธรรมดาเลยค่ะ
ประสบการณ์ดำน้ำที่ทั้งยากทั้งโหดมาแล้ว

คือจริงเนี่ยซิลกับนักประดาน้ำต่างชาติเนี่ย
ทำงานร่วมกันในการที่จะเหมือนแยกกันค้นหาว่าไปจุดนั้นจุดนี้อย่างไรบ้าง

ก็เป็นภาพรวมของความสำเร็จของนักประดาน้ำทุกคน
ถูกต้องแต่ว่าไปดูจังหวะวินาทีนี้กันนะคะคุณผู้ชม
นี่แหละเป็นคลิปที่มีการเผยแพร่ออกมานะคะ
ที่นักดำน้ำชาวอังกฤษสองคน
เข้าไปเจอกับทั้งสิบสามคนที่ติดอยู่ในถ้ำหลวง
ทีนี้ก็มีการคุยมีการถามถ่ายกันนะคะ
แล้วก็บอกปิดท้ายด้วยนะบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวกำลังจะมีคนเข้ามาช่วยอีกเยอะเลย
น้องตอบโต้เป็นภาษาอังกฤษถือว่าทักษะภาษาอังกฤษ

แล้วคุณคิดว่านักดำน้ำอังกฤษเขาแข็งแรงมากไหม
แข็งแรงมากแต่เขาชมเด็กทั้งสิบสามคนของเรานะ
ใช่ก็คิดดูสี่สิบวันที่อยู่ในถ้ำไม่ได้กินอะไรเลย
เป็นประวัติย่อของสองนักดำน้ำชาวอังกฤษ
คนแรกเนี่ยคือนายเวอร์แลนเทน

อีกคนนึงคือนายริชาสแตนตัน
ก็ถูกเรียกตัวให้เข้าไปร่วมทีมค้นหากับทางไทย
แล้วก็ยังมีผู้เชี่ยวชาญด้านการสำรวจถ้ำชาวอังกฤษ
อย่างนายโรเบิร์ตฮาเปอร์
พวกเขาเดินทางมาถึงที่เมืองไทย
หลังจากที่ทั้ง สิบสาม ชีวิตเข้าไปในถ้ำนะสามวัน
คือมาถึงวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะฮะ
ค่ะก็ทางด้านสภากู้ภัยผู้ติดถ้ำอังกฤษ
บอกว่าทีมช่วยเหลือจากอังกฤษทั้งสามคน

เรื่องของการสำรวจการดำน้ำในถ้ำแบบนับไม่ถ้วน
นี่แหละค่ะดังนั้นเขามาถึงที่เมืองไทย

เพราะว่าเขาใช้ทุกความรู้ความสามารถของเขาเนี่ย
ในการที่จะช่วยทั้ง สิบสาม ชีวิต
แล้วก็ในการทำงานร่วมกับหน่วยซิลของเรา
แล้วก็นักประดาน้ำจากชาติอื่นด้วยนะครับ

จริงทุกหน่วยพยายามแบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกันนะ
แล้วก็พยายามแบ่งหน้าที่กันทำให้เร็วที่สุด
เป้าหมายเดียวกันคือค้นเจอทั้งสิบสามชีวิตนะครับ
ใช่ค่ะแม้ว่าจะมาจากต่างชาติต่างภาษา
ก็ต้องมาประชุมมาวางแผนงานร่วมกันนะคะ
แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยนายวอแลนเทนแล้วก็นายสแตนตันเนี่ย
เป็นสมาชิกของทีมกู้ภัยผู้ติดถ้ำ
เคยร่วมปฏิบัติภารกิจค้นหาที่แบบโอ้โห
ยาวนาน แปด วันเพื่อเข้าไปช่วยนักดำน้ำที่ติดถ้ำ
อยู่ในฝรั่งเศสอันนี้เป็นปี๕๓
แล้วก็พอมาปี สี่เจ็ด เนี่ยนะคะนายสแตนตันเนี่ย
เคยร่วมปฏิบัติการช่วยชีวิตนักสำรวจถ้ำชาวอังกฤษ สิบสาม คน
ที่เข้าไปติดในถ้ำของทางเม็กซิโกด้วย
ปฏิบัติการช่วยทั้ง สิบสาม ชีวิต
ก็บอกนะคะบอกว่าที่บอกว่าเขาเดินทางมา
ที่คุณสืบสกุลบอกเนี่ยนะ ยี่สิบหกเนี่ยนะคือ
แล้วก็มาถึงเมืองไทยของเราจริงเนี่ยยี่สิบแปด ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ปฏิบัติการร่วมทีม
กับทั้งทีมไทยเอ่ยทีมนานาชาติ
จนสุดท้ายมาพบกับน้องเมื่อคืนนี้
แล้วก็ทีมนักดำน้ำชาวอังกฤษถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญ
มีประสบการณ์ในการสำรวจถ้ำมาหลายแห่งแล้วทั่วทั้งโลกค่ะ
ก็ถูกส่งมาสมทบปฏิบัติการช่วยเหลือในไทย
แล้วไม่ใช่แค่มากำลังคนอย่างเดียวนะ
พวกกำลังของอุปกรณ์ล้ำสมัย
พวกเขาคือกลุ่มคนที่ดีที่สุด
และความสามารถด้านการดำน้ำของทีมดำน้ำชาวอังกฤษ
อย่างนายวาแลนเทนแล้วก็นายสแตนตันเนี่ย
ถือว่าทุกคนจะรู้กันดีเลย
มีการทำลายสถิติยาวเป็นหางว่าว
เอาง่ายคุณผู้ชมอย่างปีสี่เจ็ดเนี่ยพวกเขาทำลายสถิติ
ด้วยการดำน้ำในถ้ำลึกถึงเจ็ดสิบหกเมตร
แล้วก็เชื่อว่าครั้งนี้จะเป็นอีกครั้งหนึ่ง
ที่เป็นการเป็นอีกหนึ่งประวัติศาสตร์

เก้าวัน ห้า ชั่วโมง สี่สิบเอ็ด นาทีกับอีก สิบห้า วินาที
หลังจากที่เด็กไม่สามารถติดต่อได้
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ
นับเป็น สองร้อยยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง สี่สิบเอ็ด นาที สิบห้า วินาทีนะคะ ใช่